สวัสดีครับมาเกาะติดกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
สำหรับพายุที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพายุที่ฟื้นคืนชีพนะครับ

ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้อ่อนกำลังกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าจู่วันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมาก็พัฒนาความระลมขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
จากวันนี้เองปัจจัยที่เข้ามาสลายตัวของพายุลูกนี้เนี่ยนะครับ

วันนี้ลมหนาวค่อยแผ่กลับไปนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าหากอยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

นี่คือจุดที่พายุลูกนี้นะครับมีการก่อตัวอยู่นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างที่ได้ฟังข่าวแล้วครับ
ก็จะมีผลต่อหลายพื้นที่บริเวณทางตอนบนของภาคเหนือนะครับ
เป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์มาดูกราฟิกกันนะครับ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับว่า
ปัจจัยสำคัญนะครับที่มีผลต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราตอนนี้
ก็คือเรื่องของพายุก็คือเรื่องของลมหนาวนะครับ
ที่เข้ามาส่งผลต่อความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ซึ่งดอมเรยเนี่ยแหละครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยต้นสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ

ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ระหว่างประเทศไทยกับน้ำทะเลเนี่ย
นี่คือกลุ่มฝนที่เกิดจากแนวปะทะกันระหว่างอากาศหนาวที่แผลลงมาปกกลุ่มเมืองไทยของเราอยู่
ส่วนบริเวณทะเลอากาศชื้นจุดกึ่งกลางที่มีเมฆอยู่เป็นจุดแนวปะทะพอดี
ฝนจึงตกบริเวณดังกล่าวค่อนข้างเยอะ
ดังนั้นอุ่นใจได้นะครับตอนนี้เมืองไทยตอนบนของเรามีลมหนาวป้องกันไว้อยู่นะครับ
จึงทำให้ฝนที่ตกลงมานั้นถูกดูดกลืนหายไปนะครับเป็นฝนละอองเท่านั้น
ส่วนนี้แหละครับเป็นพายุอย่างที่บอกแล้วครับว่าตอนนี้ลมหนาวอ่อนกำลังลงไปเล็กน้อยนะครับ
จึงทำให้มีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนาความระลมกลายเป็นพายุที่มีความรุนแรงได้ต่อไปนะครับ
มีแนวโน้มว่าจะสามารถกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งได้อีกครั้งหนึ่ง
โดยคาดการณ์ว่าจะกลายเป็นไต้ฝุ่นระดับที่หนึ่งเนี่ยนะครับบริเวณกลางอ่าวเบงกอดังนั้นอุ่นใจได้นะครับ
แต่ว่าที่สำคัญนะครับเมืองไทยของเราเจอแน่นอนนะครับกับความรุนแรงระดับดีเปรชั่นนะครับ
ที่จะเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเราตั้งแต่ในช่วงหลังเที่ยงคืนนี้นะครับ
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนะครับโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ตอนบนของภาคใต้ตามแผนที่นี้นะครับ
เดี๋ยวเราดูการคาดการณ์กันที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีสีเขียวเนี่ยนะครับ
คือบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนบริเวณที่มีโอกาสเกิดฝน
เดี๋ยวเราคำนวณดูกันนะครับว่าพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะโดนพายุลูกนี้เข้าไปทำให้เกิดฝนตกมีจุดไหนบ้าง
จะสังเกตว่าตัวพายุนั้นมีการเคลื่อนที่นะครับค่อยไปบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของพื้นที่ภาคใต้นะครับ
จุดที่ได้รับผลกระทบหนักหน่อยนะครับก็คือบริเวณทางตอนบนของชุมพรนะครับ
หลังจากนั้นก็มีการแผลลงมาแถวบริเวณทางตอนล่าง
แถวบริเวณประจวบคิริขันก็จะได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะครับ
สังเกตว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนที่ข้ามมหาสมุทรนะครับ
เบงกออย่างรวดเร็วนะครับหนึ่งวันเท่านั้น
ดังนั้นพรุ่งนี้หนึ่งวันเต็มใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็เฝ้าติดตามประกาศเตือนภัย
ก็ดูแลให้มั่นคงแข็งแรงด้วย
เพราะว่าอิทธิพลของพายุก็จะทำให้เกิดลมกระโชคแรงเกิดขึ้นในพื้นที่ได้
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ